อันนี้คุณตาเจอแล้วแต่นักท่องเที่ยวรายนี้ยังไม่เจอนะคะ เพราะว่าถือว่า ยี่สิบ กว่าชั่วโมงได้แล้ว
หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวประสบเหตุไปล่องแพยาง แล้วปรากฏว่าพัดตก พัดตกแล้วสูญหายไปนะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียมคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นี่คือสภาพเนี่ยเนี่ยอ่านี่นี่คือคนนั้น
นี่คือภาพสุดท้ายที่ตอนที่เรือแพรยางอันนี้มันคว่ำค่ะ
แล้วเนี่ยตัวนายนิโคลัสเนี่ยนะคะเขาอยู่ตรงบริเวณนั้นอะคุณผู้ชม อ่า
แล้วนากระแสน้ำน่าจะพลัดลือพัดให้เขาเนี่ยคือน่าจะหายไปอะค่ะ
อะเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงนะคะทำการเร่งค้นหากันอยู่ค่ะ
แล้วภาพสุดท้ายที่ทาง Rescue ของบริษัทล่องแพยางบันทึกไว้ ตอนที่ตัวนายนิโคลัสนักท่องเที่ยวอายุ สามสิบ ปี
เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยมนะคะไปพร้อมกับเพื่อนเพื่อนค่ะ
ลงเรือยางล่องแก่งในลำน้ำแม่แตงเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ โอ้โห
โดยเรือยางเนี่ยแล่นผ่านโขดหินที่น้ำค่อนข้างเชี่ยว ค่ะ
แล้วเรือมันเกิดไปชนกับโขดหินก็เลยทำให้เรือพลิก
นี่ภาพที่เขาถ่ายไว้ได้นะคะตัวเขานี่แทบจะมิดเลยนะ
จมน้ำเกือบมิดเลยค่ะ ก่อนที่ตัวนายนิโคลัสคนนี้เนี่ยจะพลัดตกน้ำไป
ตอนนั้นจะเห็นว่าเขาเนี่ยสวมเสื้อชูชีพสีแดง
มีหมวกเซฟตี้สีเหลืองนะคะลอยคออยู่ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยว
ก่อนจะถูกกระแสน้ำมันพัดไปอย่างรวดเร็วค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
แต่ยังไม่เจอตัวเขานะคะก็ต้องยอมรับว่าอุปสรรคมันเยอะจริงจริง
เพราะมีฝนตกลงมาอีก กระแสน้ำมันก็ไหลเชี่ยวกรากมากขึ้นเรื่อย ค่ะ
แล้วน้ำเนี่ยมันมีสีขุ่นค่ะ น้ำมันขุ่นมากมองไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
ใช่แทบไม่เห็นจริงพี่ปอแล้วเจ้าหน้าที่เขาเลยทำยังไง
เขาต้องปรับปรับเปลี่ยนวิธีการค้นหาอีกรอบด้วยการใช้เชือกขึงเอาไว้ทั้งสองฝั่ง
แล้วมีการโรยตัวงมหาใต้น้ำจุดที่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เพราะเป็นไปได้ว่าตัวผู้สูญหายนักท่องเที่ยวรายนี้อาจติดอยู่ใต้โขดหินค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ทางด้านของลุงของผู้สูญหายคุณอำนวยปินตา
ก็ได้พาภรรยาของนายนิโคลัสเนี่ยนะคะมาติดตามการค้นหาด้วย
แล้วก็บอกว่าตัวนายนิโคลัสเนี่ยเขาเป็นลูกของน้องสาวของตัวเองค่ะ
ซึ่งเกิดที่ประเทศเบลเยียม มีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ
แล้วก็พาเพื่อนชาวเบเยี่ยมด้วยกันสามคนมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
ตัวลุงเนี่ยบอกว่าลุงรู้ข่าวช่วงเย็นของเมื่อวานแล้วแหละ
เพราะว่าน้องสาวเนี่ยโทรมาบอกขอให้มาดูหลานหน่อยเพราะประสบเหตุพลัดตกเรือยาง
ตอนนี้ได้แต่ภาวนาขอให้เกิดปฏิหารพบตัวหลานชาย
คุณผู้ชมจะเห็นภาพเมื่อสักครู่ว่าคุณลุงเนี่ยพนมมือ
แล้วน่าจะวิงวอนบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอตัวหลานนั่นเอง

นี่แหละค่ะส่วนแม่ค่ะแม่ของตัวนายนิโคลัสผู้สูญหายนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินทางมาจากประเทศเบลเยียมค่ะจะมาติดตามการค้นหาด้วย
คาดว่าน่าจะถึงจังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้พบตัวอย่างปลอดภัย
เอาจริงเขาก็ยังมีอุปกรณ์เซฟตี้อยู่อาจจะติดอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งก็ได้

นะคะแต่ว่ามันก็อันตรายมากเพราะว่าน้ำมันขุ่นมาก
แล้วคือกระแสน้ำมันเชี่ยวเชื่อว่าจะดูดไปติดระหว่างหินแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ